ขอเล่าข่าวการเมืองเร็วหน่อยนะคะ

สองเรื่องเหมือนที่คุณภาคภูมิบอกไป
เรื่องของการตรวจสอบแหวนเพชรและนาฬิการูของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

เพราะว่าทางโฆษกปปชออกมาแถลง
บอกว่าจะมีการตรวจสอบแล้วก็จะรู้ผลเดือนกุมภาพันธ์นี้
จากที่เป็นข่าวทั้งหมด ยี่สิบห้า เรือน
ก็จะมีการตรวจสอบทั้งหมดตรวจสอบไปถึงคนที่จำหน่าย
คนขายนาฬิกาด้วยว่านาฬิกาเหล่านี้
มันมาจากไหนซื้อที่ไหนเพื่อนให้มาเพื่อนไปซื้อจากไหน
คือต้องโยงให้หมดแต่ประเด็นที่คนก็ตกใจ
ก็คือทางด้านของพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ
ประธานปปชที่บอกว่าขอถอนตัวจากการตรวจสอบในเรื่องนี้
เพราะว่าอยากจะให้เกิดความโปร่งใส
เดี๋ยวฟังเสียงเลขาธิการปปชและโฆษกปปชนะคะ
นายวรวิทย์สุขบุญพูดถึงประเด็นนี้ก่อน

ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นของท่านนะถ้าเกิดเป็นของท่าน
ต้องถามว่าท่านได้มาเมื่อไหร่
ถ้าท่านได้มาก่อนเข้ารับเข้าเข้ารับตำแหน่ง
ท่านก็ต้องแจ้งไว้ในบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินแล้วทำไมไม่แจ้ง
แต่ถ้าเกิดถ้าเป็นของท่านถ้าได้มาหลังจากเขารับตำแหน่ง
ก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องแจ้งถูกไหมครับ
เนี่ยค่ะนายวรวิทย์ก็บอกว่า
จากที่ปรากฏตามข่าวนะคะก็มีอยู่ยี่สิบห้าเรือน
เบื้องต้นเนี่ยให้พลเอกประวิตรชี้แจงข้อเท็จจริงแล้วเป็นครั้งที่สาม
มีหนังสือไปถึงบริษัทตัวแทนจำหน่ายนาฬิกาภายในประเทศด้วยนะคะ
ตอนนี้เหลือการสอบพยานปากสำคัญอีกหนึ่งราย
ซึ่งจะเดินทางกลับจากต่างประเทศในสัปดาห์หน้า
คาดว่าถ้าดำเนินการสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องครบแล้ว
ก็จะเสนอให้ที่ประชุมคณะกรรมการปปชพิจารณาต่อไป
แล้วก็บอกด้วยว่าจากการประชุมปปชเมื่อวานนี้ ยี่สิบสาม มกราคม

แจ้งต่อที่ประชุมว่าเมื่อสำนักงานปปชดำเนินการแล้วเสร็จ
และเสนอสำนวนการตรวจสอบทรัพย์สินคดีนี้ต่อคณะกรรมการปปชจะขอถอนตัว
จากการพิจารณาสำนวนการตรวจสอบทรัพย์สินคดีนี้
แม้ว่าการขอถอนตัวของประธานปปชจะไม่เข้าเหตุตามกฎหมายกำหนด
แต่ประธานปปชได้ขอถอนตัวเพื่อให้เกิดความโปร่งใส

เคยเป็นหนึ่งในทีมงานของรองนายมนตรี

แล้วก็ได้รับคัดเลือกให้เป็นคณะกรรมการปปช.

พอมามีกรณีปัญหาที่เกิดขึ้นกับพลเอกประวิทย
คนก็เลยจับตามองว่ามันจะมีเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน

ท่านก็เลยบอกว่าถ้าคณะทำงานสืบสวนเสร็จ

ในการจะชี้มูลความผิดไหมหรืออะไรยังไงเนี่ย

ค่ะ นะฮะเนี่ยก็แจ้งต่อที่ประชุมตั้งแต่เมื่อวาน
ก็มาแถลงกันวันนี้นะคะ
เลขาธิการปปชบอกเพิ่มเติมแบบนี้นะคะว่า

นาฬิกาที่ปรากฏตามภาพเนี่ยยี่สิบห้าเรือน

แต่บางภาพเห็นแค่สาย

เป็นนาฬิกายี่ห้อนั้นรุ่นนั้นรุ่นนี้

มันยี่สิบห้าเรือนจริงหรือเปล่า
นี่หรือจะมีแค่สิบห้าเรือน

ตรงนี้ปปชจะตรวจสอบเพิ่มเติม

ใครเป็นเจ้าของที่แท้จริง
เหมือนที่เราให้ฟังเสียงไปเมื่อสักครู่นี้

ถ้าท่านบอกว่าไปยืมเพื่อนมา

นักข่าวถามไงถามท่านเลขาปปชว่า

หากนาฬิกาเป็นของบุคคลอื่นก็ไม่ต้องแสดง

และคู่สมรสพร้อมบุตร

ถ้าได้มาก่อนก็จะมีคำถามว่าทำไมไม่แจ้ง

ค่ะ นักข่าวก็ถามค่ะบอกว่าแล้วแบบนี้เนี่ย

ว่าเพื่อนให้มาใส่เนี่ยค่ะครับ

เดี๋ยวรายละเอียดขอให้อยู่ในสำนวน
จะมาแถลงให้ทราบตามที่กำหนดระยะเวลาไว้ก็คือเดือนกุมภาพันธ์ แบบนี้ค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อไงว่าถ้าท่านบอกว่าถ้าเป็นแบบยืมคนอื่นมา ก็ไม่ต้องแจ้งเนี่ย
จากนี้ไปมันไม่เป็นบรรทัศน์เหรอ ไม่เป็นบรรทัศน์ไปหมดเลยว่า ใช่
ข้าราชการการเมืองข้าราชการประจำเจ้าหน้าที่รัฐ
ที่ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินหนี้สินหรือว่า
การรับของขวัญเกินไม่เกินสามพันบาทเนี่ย

เห็นมีบ้านมีรถมีอะไรเยอะแยะไปหมด
พอถูกตรวจสอบอ๋อผมยืมเพื่อนมา

เพื่อนคุณคนไหนเพื่อนผมตายไปแล้ว
แต่พอถามไปทางปปชก็บอกว่าเดี๋ยวรอก่อน
รอปปชแถลงกุมภาพันธ์
คือปปชเขาบอกว่าเขายังไม่ได้สรุปเขาแค่พูดในหลักการ
ปปชไม่ได้หมายความว่าจะเชื่อบิ๊กป้อมทั้งหมด
อันนี้ต้องรอปปชกุมภาพันธ์ใช่ไหม